ตลอดตลาด
จ้าตลอดตลาดวันนี้พาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเลยคุณผู้ชม
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ก่อนเลยค่ะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
โพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองค่ะ

ฝรั่งกิมจูยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปค่ะสามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพู่ทัพทิมจันทร์สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้า
เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้นะ